อุตราดิษฐ์เจ้าหน้าที่เขาได้สนที่กำลังกัน
ในการไปตรวจสถานบันเทิงแล้วก็ตรวจเรื่องยาเสพติด
แต่ปรากฏว่าขณะตรวจนั้น
มีเสียคนหนึ่งไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
และบอกเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวไปดูคลิปกันนะครับ
นี่แหละครับเป็นเสียเบอร์สิบสองเสื้อเขียว
ไม่พอใจต่อว่าเจ้าหน้าที่รวมทั้งยังผลักไหล่เจ้าหน้าที่อศ.
ที่ทำหน้าที่ในการดูแลนักท่องเที่ยว
เข้าออกผ่านสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องช่วยกันห้ามปราม
ข้อมูลระบุว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวันเสาร์

เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานบันเทิง
ก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่สามฝ่ายนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดปกครองจังหวัดแล้วก็ปกครองอำเภอ

เข้าตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยว สามร้อย กว่าคน
ระหว่างนั้นเสียเสื้อเขียวเบอร์สิบสอง
เกิดความไม่พอใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
โดยบอกว่ามันเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยว
ไม่คิดเลยเหรอว่าคนทำมาค้าขายอะไรอย่างนี้นะ

ก็ด่าทอเจ้าหน้าที่ตามคลิปนี่แหละครับ
เรื่องต้นจากการตรวจสอบทราบว่าเสียในคลิปเป็นเอเย่น
ส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของจังหวัดด้วย
ทั้งนี้ทางจังหวัดอุตราดิษฐ์อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ